ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่ฝนลดลงนะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการบริหารจัดการน้ำที่ท่วมในแต่ละพื้นที่อยู่ณขณะนี้นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามมีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ
เรื่องของความแปรปวนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้
พายุนั่นเองนะครับพายุจะมีหรือไม่แล้วจะส่งผลต่อประเทศไทยของเราได้อย่างไร
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบไปพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนโดยตรง
ก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าแนวที่ฝนตกชุกนั่นเองครับ
ขณะนี้เนี่ยนะครับเลื่อนมาบริเวณกลางประเทศนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็จะส่งผลในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ซึ่งร่องฝนนี่เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่บอกว่า
บริเวณไหนจะเป็นจุดที่ต้องรองรับน้ำฝนต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไป
จนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับแน่นอนพายุนั้นจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
โอกาสเกิดขึ้นแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์หนึ่งลูกนะครับ
แต่ว่าพายุลูกนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบปัจจัยต่างแล้วเนี่ยนะครับ
พบว่า ผลกระทบที่จะส่งผลต่อประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ
อาจจะไม่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่ามีหนึ่งปัจจัยเข้ามาช่วยก็คือเรื่องของอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังจะค่อยแผลลงมาปกคลุมเมืองในของเราครับ
อากาศเย็นเนี่ยนะครับมีลักษณะแห้งนะครับดังนั้นจึงทำให้พายุไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ได้นะครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่มีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
โดยจะเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน
การเข้ามาแบบนี้มาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่แต่เดิมณตอนนี้ก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
เป็นลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับรวมไปถึงมีเรื่องของน้ำฝนที่จะตกมาแรงหน่อย
แต่ว่าปริมาณน้ำที่จะสะสมนั้นก็จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา
ยังไงเนี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมเป็นช่วงใกล้เปลี่ยนฤดูแล้วนะครับ
ความแปรปรวนสภาพอากาศจะรุนแรงเป็นพิเศษจะเดินทางท่องเที่ยวไงก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ